สิ้นเดือนนี้คุณผู้ชมเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แต่จะเป็นอะไรมาเฉลยกันในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกมาดูการประชุมคอรมอเศรษฐาหนึ่งนัดแรกวันนี้ก่อนเลยครับ
ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการหลายอย่างเพื่อดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนหรือไม่
โดยนายกเศรษฐาเผยว่าจะมีทั้งเรื่องการลดค่าไฟฟ้าลดค่าน้ำมัน
แล้วจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลด้วย
นอกจากนี้ยังมีนโยบายพักหนี้เกษตรกรซึ่งเป็นอีกหนึ่งมาตรการเร่งด่วนครับ
เป้าหมายเนี่ยจะเพื่อให้ภายในไตรมาสสี่ของปีนี้จะพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
พร้อมมีแผนสร้างรายได้ปรับเปลี่ยนการปลูกการผลิตที่ตลาดโลกต้องการ
ปริมาณที่เหมาะสมและนำเทคโนโลยีมาใช้
แต่รายละเอียดมาตรการต่างจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น
รอการแถลงหลังการประชุมคอรมอลนัดแรกในวันนี้ครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องรู้เลยครับคนไทยใช้ไฟเพิ่มขึ้น สองจุด
นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการเปิดเผยจากสำนักงานนโยบาย
และแผนพลังงานหรือว่าสนพกระทรวงพลังงาน
ที่บอกว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทย
ช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้มีปริมาณหนึ่งแสนล้านหน่วย
เพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า
โดยความต้องการใช้ไฟฟ้าขึ้นจุดสูงสุด
หรือใช้มากที่สุดของระบบเกิดขึ้นเมื่อ
ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
อยู่ที่ระดับ สามหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อเทียบกับความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด
สาเหตุมาจากอะไรล่ะเพราะว่าปีนี้ครับคุณผู้ชม
กลางคืนเนี่ยมีอากาศร้อนอบอ้าว แล้วก็มีอีกปัจจัยคือ
การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ
คาดว่าจะมีการชาร์จไฟฟ้ากันเพิ่มขึ้นเรื่อย
ตามปริมาณการใช้รถพลังงานไฟฟ้าของคนไทยนั่นเองครับ
ส่วนอาคารผู้โดยสารใหม่ของท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็เตรียมเปิดให้บริการในปลายเดือนนี้ครับ
โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทย
ร่วมกับสายการบินและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
เขาได้ทดลองปฏิบัติการเต็มรูปแบบ
อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งหรือว่า
ซึ่งการทดลองปฏิบัติการครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

ได้ปรับข้อขัดข้องในการทดลองครั้งที่หนึ่ง
และจะมีการทดสอบครั้งสุดท้าย ยี่สิบ กันยายนนี้